ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสะแก้วร่วมกับทหารพรานในพื้นที่นะคะ
ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสอง
ไปบุกจับบ่อนการพนันออนไลน์เนี่ย
ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าตลาดโรงเกลือถนนสุวรรณสอนตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศค่ะ
คือบ่อนออนไลน์แห่งนี้มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่ากระทำความผิดคือ
ลักษณะของเขาคือโฆษณาชวนเชื่อชักชวนให้คนที่เข้าเว็บไซต์เนี่ย
มาเล่นแทงพนันออนไลน์แล้วมีคนเข้าไปเล่นนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปพบกับพนักงานเป็นหญิงไทยนะคะ
จำนวนสี่คนด้วยกันกำลังนั่งเลยค่ะ
นั่งรับแทงพนันทางออนไลน์อยู่หน้าบริเวณคอมพิวเตอร์จำนวนสี่เครื่อง
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวพร้อมกับหมายค้นแล้วก็ควบคุมตัว
ทั้งสี่คนบอกว่าพวกเธอเป็นเพียงพนักงานรับจ้างดูแลระบบการเล่นพนันออนไลน์
แล้วมีหน้าที่คือเชิญชวนให้ลูกค้ามาเล่นพนันออนไลน์
ได้ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เจ้าหน้าที่ไปจับกุมทั้งสี่คนได้
พร้อมกับของกลางนะคะมีอะไรบ้าง เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนสี่เครื่อง
ตัวรับสัญญาณไวไฟโทรศัพท์มือถือหกเครื่องสมุดจดบัญชีเงินเข้าสี่เล่ม
เครื่องคิดเลขจำนวนสี่เครื่องส่วนการตรวจสอบในระบบคอมพิวเตอร์ที่ตรวจยึดมาได้นะคะ
ไปพบว่ามีเงินหมุนเวียนจากการเล่นพนันออนไลน์วันละกว่าหนึ่งแสนบาท
ซึ่งถือว่าเป็นรายใหญ่ในพื้นที่ของอรัญญประเทศสะแก้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจบอกว่า จับลูกจ้างได้สี่คนเดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปดูซิว่าใครเป็นนายทุนบ่อนการพนันที่นี่
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม ตามรายงานข่าวเนี่ยนายจ้างเนี่ยได้มีการเปิดเว็บไซต์บ่อนการพนันออนไลน์อยู่ฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา
แต่ระยะหลังทางการกัมพูชาเขามีการกวาดล้างจับกลุ่มบ่อนการพนันออนไลน์เถื่อนอย่างหนัก
ก็เลยทำให้นายจ้างต้องขนสัมภาระต่างกลับมาจากกัมพูชามาที่ประเทศไทย
พักรอไว้ที่บริษัทดังกล่าวเพื่อรอขนย้ายไปเปิดบ่อนออนไลน์ที่พม่า
แต่ก็กลัวว่าเอ๊ะเอามาพักรอแบบนี้เดี๋ยวกลัวว่าจะขาดรายได้
ก็เลยแอบเปิดรับแทงพนันออนไลน์ฝั่งไทยไปพรางซะก่อน

ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะเปิดได้ไม่ถึงเดือนก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้แบบนี้ค่ะ